ทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายอันเดียวกันนั่นแหละเท่าเทียม
ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายนะใครก็หลีกหนีไม่ได้
เพราะฉะนั้นทำอะไรต่างก็ตามก็เพียงแต่เป็นห่วง
ให้ระมัดระวังให้ดีนะโดยเฉพาะยิ่งผู้มีหน้าที่ในการทำงาน
เกี่ยวกับเรื่องที่การใช้จ่ายงบประมาณต่างๆเนี่ยมันมีหน่วยงานอยู่แล้ว
ไม่อะไรต่างๆก็ตามผมก็รักกองทัพบกอยู่แล้วล่ะนะ
และไม่เคยอะไรกับใครทั้งสิ้น ก็ต้องดูแลกันนะ
เพราะฉะนั้นเราต้องพร้อมรับการตรวจสอบทั้งหมด
เพื่อจะเป็นอนาคตแล้วก็
หรือไม่ดีเนี่ยประวัติศาสตร์ของลูกหลานเราวันหน้านะ

แล้วคนเขาอยากให้รบกันอยู่แล้วด้วย
ไม่แข็งแรงศักยภาพเราก็ลดลง
ศักยภาพของเราทางภูมิศาสตร์ภูมิศาสตร์ของเราในอาเซียนมันหายไปเลยนะ
เป็นศูนย์กลางการรักษาพยาบาล การท่องเที่ยว การบิน

ถ้ามันเกิดเร็วมันก็เกิดประโยชน์เร็วขึ้น
ถ้ามันช้ามันยืดไปสิบปียี่สิบปีก็แล้วแต่จะอาจจะห้าสิบปีร้อยปีก็ได้

วันนี้เหลือหกร้อยกว่าเรื่องแล้ว
เขาเลิกยังอะแล้วเขามีอำนาจเต็มกว่าผมอีก

เขาเป็นรัฐบาลอะไรล่ะ
แต่เขามีผสมใช่ไหมสองสองแบบใช่ไหมแมวสองสีนะ

มันมีตัวยุแยงแทงรั่วอยู่
เคแล้วก็พยายามจะไม่ให้หงุดหงิดนะอืม

คืออยากทำให้มันเร็วไง
ทำตรงนี้ อะไรทำให้เสร็จทำต่อเมื่อส่งรัฐบาลหน้า
ส่งแล้วก็ได้ก็ส่งอาจจะส่งไปแค่สามปีห้าปีสิบปียี่สิบปีแล้วมันจบก็โอเค
ถ้าไปจบอะมันโน่นไปยี่สิบปีข้างหน้าโน้น ผมทำให้ไปหมดหรอก
ทำหมดไม่ได้ทุกคนอยากให้ได้ทุกอย่างเวลาเรียนที่ผมเข้ามา
เราเข้ามาช่วยกันเป็นไปไม่ได้ เพราะมันหมักหมมมาหลายนานเป็นปีแล้ว

ลองจิตเสริมอะไรแบบที่เราฝึกอะ

ต้องมีกระบวนการเรียนรู้ต้องพัฒนา
หนด กระบวนการ ในการ

เรื่องพิเศษเกินมากเกินไปวันหน้ามันอาจจะมีปัญหาก็ได้ในเรื่องของการลบได้ไหม
ร่วงฝึกอะไร ผสมฝึกอะไรก็แล้วแต่
การท่านต้องรู้คือการฝึกทหารเล็กเพื่อรับสถานการณ์แบบนี้เรื่องอะไร
ภัยคุกคามรูปแบบเก่าแบบใหม่ทั้งหมดอะนะ
แล้วก็ข้อสำคัญคือคือการช่วยเหลือประชาชนบรรเทาภัยพิบัตินั่นหน้าที่ของท่าน
เยอะแยะนะพี่เลี้ยงสองร้อยกว่าบาทนี่แหละทำได้นะ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็เป็นทหารหมด ชาติหน้าเกิดมาก็ทหาร
เชื่อเถอะ ตายไปก็เป็นผีทหารทั่วไป แต่ผีทหารไม่ค่อยดุ
ใจดีช่วยคน โอเคนะ ดีใจคิดถึง
นั่นแหละคิดถึงนะเห็นหน้าเห็นตาบางทีก็ทักไม่ค่อยได้ เพราะว่าอยู่อีกบทบาท
แต่ใจอยู่พวกเราอยู่แล้วล่ะทุกเหล่าทัพอะรู้ว่าทุก

การเปลี่ยนผู้ชาทีเปลี่ยนใครมันต้องมีความแตกต่างไง
ผู้นำคือผู้นำแห่งความแตกต่าง
แต่ไม่ใช่ทำลายของเดิม

ผมสอนแบบนี้ทั้งหมดผมรับคำสอนอย่างนี้

เดี๋ยวนี้บ่ายพูดอีกแล้วสามสี่ล้าน
โทรม

มีลูกอยากจะมีเยอะนะ

ไอ้นี่ไว้
แสดงว่าน่ารักทหาร
การโสดบานเลยไม่มีสามี

ขอบคุณที่เข้ามาแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เป็นกำลังใจเหมือนกันนะ
ทีนะไม่ใช่ว่าเออมามาขอไม่นานไม่ไปทักทีอะไรแบบนี้
มันท้อแท้เหมือนกันฟังแบบนี้นะ นะขอร้องพี่สื่อด้วยแล้วกันพี่สื่อข้างหลังนะ
บ้านเมืองจะสงบและสันติได้ก็ด้วยพวกเราด้วยสื่อช่วยกันนะ
แก้ไม่ได้เลยเพิ่มของใหม่ตีทุกวันเนี่ยไม่ได้ผมปวดหัว
ยี่สิบกระทรวงผมคิดหมด นะหกกิจกรรมหน่วยงาน

แล้วโมโหเข้าไปอีกมันไม่ไหวนะ

ใช้ทั้งนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ไปด้วยกัน

ไอ้นี่นิติศาสตร์เข้าไป
ถ้าใช้ใช้นิสาไปกับคนจนมากๆมันมีปัญหา

ทุกคนฝากความระลึกถึงจากใจนายกด้วยอดีตผบอดีตทหารแก่คนหนึ่งอะนะ
องนะหกสองไอ้หมูอายุเท่าไหร่วะหก
จะไม่หกสิบ โชว์เอง เนี่ย เมื่อกี้เตือนผู้ช่วยข้างหน้าเขาจนทั้งวันหน้าหน้าเป็นอย่างเงี้ยมันต้องเป็นผบ.รพิเศษแล้วไง
พวกเราพิเศษน่าจะเป็นแบบนี้ มันเครียด โดดร่มอะไรบางเครียด
แล้วเห็นว่าอยู่ไหนอยู่แฟลตเหรออยู่แฟลตลงทางดิ่งป่ะตอนเช้าอะ
ทำบุญเท่าไหร่มันก็เป็นแค่นั้นอะ
อย่าทำให้มันต่ำลงก็แล้วกันนะทุกคนมีอยู่แล้วแต่โอเคเป็นคนดีมันจะทำให้ดีขึ้น
เป็นคนดีนะ ไม่ใช่ขอพระตลอด ไหว้พระทำบุญขอไปเรื่อย
พี่เคยไปเจอพระบอกว่าไอ้คนนี้เป็นไงเนี่ยมาบ่อยมีลูกเลิก
เขาบอกว่าเอามาบ่อยมาขอนี่ขอโน่นต่างแล้วทำบุญเยอะไหม
แต่มันทำบุญน้อยขอขอขอเยอะ อย่าไปขอเยอะพระปวดหัว
ทำความดีพระเห็นพระเห็นเองนะขอบคุณนะจ๊ะ